ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรเชิญนะครับท่าน
ครับ กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร และ ท่าน
สมาชิกผู้ทรงเกียรติ เมื่อสักครู่นี้ท่านสรัญวุฒิผม
ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ได้เอารูปผมไป ดูเรื่องของ
การจัดหาเรือดำน้ำกับรถถัง ซึ่ง การจัดหา
นั้นผมคงไม่ได้เป็นคนจัดหานะครับแต่ว่าเป็นความ
ต้องการของเหล่าทัพที่จะเสนอมาว่ากองทัพเรือเขา
ต้องการอะไรกองทัพบกต้องการอะไรแล้วจัดสรรคู่กับ
ประมาณที่รัฐรัฐบาลจัดจัดสรรให้ไปนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำกับเรือกับรถถังนั้น